คุณผู้ชมคะคือจริงแล้วเส้นเรื่องที่เป็นแกนหลัก
นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายค้น
ตรวจค้นบ้านในซอยวิภาวดีหกสิบที่บิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรอาศัยอยู่
รวมถึงจับกลุ่มตำรวจที่เป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
เส้นเรื่องหลักมันก็คือเรื่องของการขยายผล
จากการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์
เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินและเปิดบัญชีม้านะคะ

เช้าวันนี้ตำรวจก็เลยนำตัวผู้ต้องหา
รวมแล้ว สิบห้า คนนะคะมีทั้งในส่วนที่เป็นตำรวจและพลเรือน
ไปขออำนาจศาลในการฝากขัง
เป็นความผิดข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
จากการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์และบัญชีม้า
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
คือเช้าวันนี้พนักงานสอบสวนกองบังคับการ
ตำรวจนครบานห้าควบคุมตัวไปสิบห้าคนนะคะ
เป็นตำรวจหกพลเรือนเก้า

ร่วมกันฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์เปิดบัญชีม้า

ไปขออำนาจสารอาญากรุงเทพใต้ฝากขัง
มีการคัดค้านการประกันตัวท้ายคำร้องฝากขัง
เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูง
เกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะคะ
ทีนี้ค่ะจังหวะควบคุมตัวขึ้นรถ
ตำรวจที่เรียกได้ว่าเป็นคนใกล้ชิด
เป็นลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะ

รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาค
นักข่าวก็พยายามจะถามว่าเครียดไหม
ที่ถูกดำเนินคดีเจ้าตัวเกาะนิ่งไม่ตอบอะไร

ส่วนตำรวจอีกหนึ่งนายที่ถูกควบคุมตัวยศพลตำรวจรีเลยนะคะ
พลตำรวจรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ

กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ตอบสั้นแค่ว่าสบายดี
ขึ้นรถไปแล้วก็ถูกนำตัวไปฝากขังต่อสาร

ค่ะ พี่หนึ่งเป็นยังไงบ้างครับพี่หนึ่งเครียดไหมพี่ มาแล้วครับคิดป่ะต่อต่อไปอย่าเข้าอย่าเข้า

โทษครับโทษ

สบายดีครับ สบายดีนะครับ

พี่นำเกียรติกังวลอะไรไหมคะ ขอบคุณครับ กังวลอะไรไหม
พี่นำเกียรติ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย

เกียรติกังวลไหมคะ ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
นี่นะคะก็ไม่ได้ตอบอะไรนักข่าว

ผู้ต้องหาจริงแล้วที่มิ้วบอกไปก็คือ

ที่ต้องนำตัวออกจากกองบังคับการ

คือเขาต้องดมยาดมเป็นลม นี่ดมยาดมค่ะ
เป็นลมต้องส่งโรงพยาบาล ให้อาการดีขึ้นก่อนถึงจะนำตัวไปขอฝากขังต่อศาลนะคะ
ทีนี้ค่ะรวมผู้ต้องหาทั้งหมดที่ถูกจับกลุ่มและนำตัวมาสอบปากคำสิบเจ็ดคน
จาก ยี่สิบสาม คนหมายความว่ายังเหลืออีก หก
อีกหกคนนี้อยู่ไหนหลบหนีค่ะอีกหกคนนี้เป็นพลเรือนยังหลบ
หนีอยู่นะคะรายชื่อปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะคะให้เห็นหน้า
เห็นชื่อกันไปเลยเพราะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับและอยู่ระหว่าง
การหลบหนีกำลังตามตัวกันอยู่ค่ะ ทีนี้เมื่อช่วงเย็น ก็ทั้ง
พลเรือนและตำรวจที่ถูกนำตัวไปฝากขังต่อสารก็พยายามที่
จะยื่นเรื่องขอประกันตัวนะคะ ศาลอาญากรุงเทพใต้อนุญาตให้
ประกันตัวตำรวจหกนายแล้วค่ะแต่มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออก
นอกประเทศซึ่งก็เหมือนกับพันธุ์ตำรวจเอกเขมรินและพันตำรวจ
อาริที่ได้ประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนผู้ต้องหาที่
เป็นพลเรือนก็ยื่นขอประกันตัวเช่นเดียวกันยกเว้นนายกิติศักดิ
คนเดียวสารท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวและมีเงื่อนไขเหมือนกัน
คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ ก็มีรายงานจากชุดสืบสวน
ครับว่าอาจจะมีการขอหมายจับหรือว่าขยายผลดำเนินคดีเพิ่ม
เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินแล้วก็พนันออนไลน์นะฮะมินนี่ซึ่งก็ถูกจับตัว
ไปแล้วก็ประกันตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าจะขยายผลเพิ่มเติมเนี่ยตามรายงาน
ชุดสืบสวนบอกว่าจะมีอยู่สี่กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มคนใกล้ชิด
กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ นี่นะฮะกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มนักข่าวนะฮะ
คาดว่าจะมีอยู่ สามสี่ คนนะครับกลุ่มที่สามจะเป็นนอมินี และกลุ่มที่สี่เป็นพวกบัญชีม้า
ก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยในสี่กลุ่มรวมแล้วจะมีกี่คน
และมีใครยังไงบ้างนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ที่ศูนย์สืบสวนสอบสวนหลักนะฮะของคดีนี้เนี่ย
ใช้พื้นที่ของกองบังคับการตำรวจนครบานห้าตลอดทั้งวันพบว่าพนักงานสอบสวนของสนทุ่งมหาเมฆ
ได้นำของกลางนะครับประกอบด้วยตู้เซฟหนึ่งใบซึ่งตรวจยึดได้จากที่พักของนายบัณฑิต
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่ตรวจยึดได้จากที่พักของนางสาวชนสิตา
ก็เป็นผู้ต้องหาเหมือนกันไปทำการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
จากนั้นพบว่ามีญาติของชนสิตามาติดต่อขอเอาสิ่งของที่อยู่ในรถ
นี่เป็นกล่องกระดาษนี่นะฮะซึ่งไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไร
ก็มาติดต่อจะขอกล่องกระดาษตรงนี้นะครับ
ทีมข่าวพบว่ามีตำรวจใกล้ชิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หลายคนนะครับ
ที่เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนในวันนี้
เราก็ได้คุยกับตำรวจนายหนึ่งนะฮะอยู่ในชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กนะครับ
ซึ่งก็เคยทำคดีอดีตผู้การชนบุรีด้วยนะฮะเป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เป้เขียนมาเนี่ย
วันนี้ก็มาด้วยนะฮะเขายืนยันว่าทางตำรวจเนี่ยพบเส้นทางการเงินของบัญชีของตัวเองด้วย
จริงก็เลยถูกเรียกให้มาชี้แจงส่วนเงินที่เข้ามาเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับการทำงานทั้งหมด
ขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่ได้ให้นักข่าวบันทึกภาพนะครับ
ที่ถูกยึดมาเป็นของกลางในคดีเหมือนกัน ยึดมาจากหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนนะฮะ
ที่ถูกจับกลุ่ม ผู้ชายคนนี้นะฮะที่มาขอดูรถเนี่ยบอกว่ารถคันนี้มันเหมือนกับรถของเขาที่หายไปแล้ว
ประมาณเกือบครึ่งปีหายที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พอรู้ข่าวว่ารถถูกเจ้าหน้าที่ยึดมาเป็นของกลางในคดีนี้ก็รีบมาดูมาตรวจสอบทันที
เดี๋ยวต้องไปพูดคุยให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนก่อน
เพื่อให้ตรวจสอบว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นของเขาที่หายไปจริงหรือไม่
แต่ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้น

เพียงแต่ว่าเห็นมีการยึดรถมาแล้วตามหารถอยู่ก็เลยมาขอดูนะครับ
ค่ะทีนี้ที่พี่อุ๋ยเล่าไปสำคัญค่ะ
ที่มันมีรายงานข่าวออกมาว่าอาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกสี่กลุ่ม
ก็เป็นกลุ่มคนใกล้ชิดตำรวจชั้นผู้ใหญ่
กลุ่มนักข่าวกลุ่มนอมินีและกลุ่มบัญชีม้า
คือตรงนี้จะออกหมายจับล็อตสองจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามพลตำรวจโทไตรโรงผิวพันธ
ซึ่งก็บอกว่ายังนะคะ
ยังไม่ได้มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มในล็อตที่สองค่ะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยข้อมูลที่ออกมา
เป็นลักษณะของการแจ้งให้ทราบว่ามันยังมีอีก
ยังมีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมบัญชีม้าในคดีนี้หลายคน
และมีกลุ่มนักข่าวจริง
ตรงนี้พลตำรวจโทไตรรงยืนยันว่ามีจริง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการแยกพิจารณาค่ะ
ว่าคนไหนอยู่กลุ่มไหนมีความผิดยังไง
มันก็จะมีกลุ่มผู้บริหารเว็บไซต์ที่เป็นเว็บพนันออนไลน์ใช่ไหมคะ

กลุ่มทำธุรกรรมที่มีการปกปิดอำพราง
กลุ่มรับผลประโยชน์จากเว็บไซต์พนันออนไลน์คือรับเงินน่ะพูดง่าย

ส่วนใครที่มันยังคลุมเคลือคลุมเคลือไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ
ทำความผิดในลักษณะไหนอย่างไรเนี่ย

ออกหมายเรียกเพื่อมาสอบปากคำเพิ่ม
ทีนี้ที่บอกว่ามีสี่กลุ่มเนี่ยค่ะ
พลตำรวจโทไตรรงค์ท่านบอกว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้น

ขอแจ้งให้ทราบแค่ว่ามันยังมีอีก
เดี๋ยวรอความชัดเจนก่อนก็แล้วกัน
ก็มีกลุ่มตำรวจนะครับ กลุ่มเครือข่ายทางสังคมอื่นๆนะฮะกลุ่ม สื่อ
สารมวลชนนะครับก็ใครได้รับเงินจากบัญชีม้าซึ่งเป็น
ให้ทราบก็ถือว่าเป็นผู้รับประโยชน์นะครับ ก็คงจะต้อง มีการตรวจสอบ
หรือควรรู้หรืออย่างน้อยที่สุด
ก็ต้องเรียกมาสอบถามนะครับเพื่อหาพยานหลัก
ไปเกี่ยวข้องกับบัญชีนี้ได้อย่างไรนะครับ อีกหนึ่งคำถามที่
จะต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือเปล่า
พลตำรวจโทไตรรงค์ท่านก็เลยบอกว่า
ขอให้เป็นการพิจารณาของผู้บังคับบัญชา
ของต้นสังกัดตำรวจแต่ละนายก็แล้วกัน
เพราะว่าต้นสังกัดของตำรวจแต่ละนายทราบเรื่องกันอยู่แล้ว
อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการอย่างไร

ตำรวจทั้งแปดนายที่ถูกจับเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธ
และขอไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ